คราวนี้ร้องเพลงไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่เพราะเจอกับเรื่องขนลุกเข้ากับตัวคุณ
ผู้ชมคือเรื่องราวเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมพี่รุ่งนี่นะเล่าให้บันเทิงไทยรัฐ
ฟังแบบสุดพิเศษเลยแล้วก็ที่แรกด้วยบอกว่าเมื่อวันก่อน
ชื่อเพลงว่าย่าโมออกศึก
เป็นเพลงเกี่ยวกับการเชิดชูคุณของย่าโมที่อนุสวรีเท้าสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมา

แล้วระหว่างที่กำลังถ่ายทำอยู่นะ
เขาบอกว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ
คืออายุประมาณแบบคุณยายเราแล้วล่ะคุณผู้ชมนะ
เดินเข้ามาสอบถามพี่ลุงบอกว่า
พี่ลุงเป็นใครเนี่ยมาทำอะไรแถวนี้
ยายก็บอกว่างั้นขอนั่งดูหน่อยแล้วกันนะ
ก็นั่งดูจนจบค่ะพี่รุ่งบอกว่า
แต่มันมีความรู้สึกว่ารู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้กับคุณยายท่านนี้
เพราะพี่ลุงแล้วก็ทีมงานเชื่อว่าท่านเนี่ยนะ
เป็นย่าโมตั้งใจมาดูสิ่งที่พี่รุ่งตั้งใจทำให้ท่าน
เพราะว่าอะไรถ่ายทำไปถ่ายทำมาหันมาอีกทีเอ้า
ยายบอกยายจะนั่งอยู่ยายหายไปไหนก็ไม่รู้
และที่สำคัญก่อนกลับไงก่อนที่จะหายไปเนี่ย
คุณยายบอกว่าตัวเองอายุแปดสิบเอ็ดปี
อย่าลืมนะคุณผู้ชมยายบอกยายอายุแปดสิบเอ็ดปี
เท่านั้นแหละค่ะทีมงานก็มุ่งตรงไปที่แผงลอตเตอรี่กันหมดเลย
รวมไปถึงตัวพี่รุ่งด้วยที่ขอซื้อติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนั่นเองค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุมากแล้ว

ย่าโมอกศึกครับร้องถวายย่า
โอ้อยากฟังเนี่ยใครเนี่ยจำไม่ได้

บอกย่าเคยเป็นเป็นตัวประกอบ
เล่นหนังเล่นละครอะไรสมัยก่อน
เชื่อไหมทีมงานที่นั่งกันอยู่ในตรงเก้าอี้นะ
ก็งงก็มองหน้ากัน

โอ้ย่ามาให้กำลังใจแล้วเราพูดอย่างเงี้ย อายุลูกเท่าไหร่ล่ะ ก็ท่านถามมาเนาะ เออเราก็เราก็ต้องบอกอ๋อห้าสามบอกเงี้ยอ่าย่า
แปดสิบเอ็ดย่าแปดสิบเอ็ดทีนี้ก็ไม่ต้องไปหากันแล้วนะพี่ก็บอกงี้ย่ามาให้แล้วนะ พี่รุ่งห้าสิบสามส่วน คุณยายหรือคุณย่าท่านในคลิปเนี่ยแปดสิบเอ็ด ค่ะ
คุณผู้ชมแต่ที่มันต้องอึ้งกันอีกรอบคืออะไรตรงที่

เชิดชูวีรบุรุษวีรสตรี

พี่ไม่ได้ร้องเพลงแนวนี้มาแล้วสิบแปดปี
หนึ่งแปดยายอายุแปดหนึ่ง

โดนบันดาลให้เจ้าตัวได้มาเป็นผู้ขับร้อง
เพราะว่าคนแต่งเพลงนี้อย่างอาจารย์ศักดิ์แสงเพชรบอกว่าเพลงนี้เอาจริง
หูมาแล้วหลายคนแต่ไม่มีใครสนใจแล้วก็ยังไม่มีใครถูกอกถูกใจจนมาถูกใจเหมือนหาเนื้อคู่กันมา
มาเจอเข้ากับพี่รุ่งสุริยาฟังปุ๊บพี่รุ่งบอกว่าโอ้โหมันใช่เลยเพลงนี้เกิดมาเพื่อพี่รุ่งเลย
และอย่ามัวแต่จดตัวเลขคุณผู้ชมจำตัวเลขกันเพลินอย่าลืมติดตามผลงานเพลงใหม่ของพี่รุ่งสุริยากันด้วยนะคะ
ชื่อเพลงว่าย่าโมออกศึกค่ะกลางเดือนหน้าได้ฟังกันแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะมันบังเอิญอะไรหรือเปล่า
ดูตัวเลขที่เขาไปซื้อกันมาคุณผู้ชมนะ
ลองดูแล้วกันเพื่อความสุขกายสบายใจในงวดถัดไปของคุณผู้ชมนะคะ

ขอให้โชคดีทุกคนนะคะถ้าใครดูบันเทิงไทยรัฐอยู่
รับรองว่าเป็นคนหนึ่งในนั้นแน่นอนที่โชคดีนะจ๊ะ